ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะ
ก่อคดีฆ่าโหดเด็กสาววัยสิบสี่ปีแล้วก็หลบหนีจากตรังไปกบดานที่สุราช
ล่าสุดตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะ พลตำรวจโทสัตวัฒน์หิรัญบูรณะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางไปติดตามและเร่งรัดคดีที่พบโครงกระดูกและ
ให้เร่งรัดสืบสวนติดตามจับตัวคนร้ายให้ได้อย่างเร่งด่วนเพราะเป็นคดีอุอาจและสะเทือนขวัญ
ซึ่งจากแนวทางการสืบสวนรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะแล้วก็ออกหมายจับด้วย
ผู้ก่อเหตุก็คือนายวิศนุบุญคงหรือกายอายุ ยี่สิบห้า ปี ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ
แฟนนุ่มของเด็กหญิงวัยสิบสี่ที่เสียชีวิตนั่นแหละ
กลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจก็ไปตามรวบกายได้แล้วนะคะนายกายคนนี้
นายกายหลบหนีไปกบดานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี
เค้นสอบอย่างหนักสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่ามีการทำร้ายร่างกายก่อนจากนั้นบีบคอจนน้องเสียชีวิต
แล้วก็เอาร่างเนี่ยนะไปราดน้ำมันจุดไฟเผาที่ป่าละเมาะ
แล้วก็อำพรางปิดบังซ่อนเร้นศพจนกระทั่งชาวบ้านไปเจอเข้าเนี่ยแหละค่ะ
สาเหตุตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าทำลงไปทำไมนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำเพิ่มเติมและนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดตรังวันนี้แล้วค่ะ